ให้เดินเข้ามาครับ ขยับ
แทงขวาคิงตาบิดมาเจอซ้าย
ขาวดงตี
โอ้โหใส่ลูกขยันแล้วครับพอดมยกนี้
โยกเข้าหาแล้วครับสิงห์สตาร์เกี่ยวได้
ตัดล่างเสียบด้วยเขาขวาเจอเขาขวาสวน

โอ้วันนี้โชว์ผลงานได้ดีทั้งคู่เลยครับ
อนงถีบซ้ายเสียบขวา

ล็อกล่างตีเลยครับเห่าดง
แม่จังหวะล็อกล่างแล้วตีนี่ทำได้ดีครับ
เน้นที่เข่าซ้ายเข่าขวาแล้วครับเห่าดง
คิงสตาร์โยกเงาดงวางแข้งขวาคิงสตาร์เบียดเข้ามา
ล็อกในได้เอาดงกดตีด้วยเขาขวาเลยครับ

ครบห้ายกครับกับคู่เอกนำรายการ

กับนักชกรุ่นน้องครับจากจังหวัดสุรินทร์ครับ
เห่าดงนงลักษ์กุ้งเผา

ขาวดงตบออกมาแล้ววางแข้งขวาปลาย

โอ้โหบีบหัวใจทั้งคู่ครับ
โอ้โหเป็นเกมการชกที่ลุ้นระทึกจนเฮือกสุดท้ายจริงครับพี่อ้นครับ
นี่ครับวางด้วยแข้งขวาครับเห่าดง